นางเอกหน้าสวยยันแฟนไม่ใช่ราชการ
อืม น้องขวัญไงคนข่าว อ๋อ

แล้วคนที่มาแถลงข่าวแตงโมเหรอ ใช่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

เขาเลิกไปสักพักใหญ่แล้ว เราไม่รู้เรื่องกันเลยพี่เอ้ย เราเราก็คืองงเลยไม่รู้เรื่อง เขาเลิกไป
จะไปเรียนตำรงตำรวจนั่นนี่แฟนคนเดิมเป็นข้าราชการแบบว่า support กันอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวไม่ใช่ นางบอก

บ้านเสร็จหรือสร้างบ้านเสร็จเลยใช้บริการนางได้นางไปคุมเองด้วยนะ
คือแบบทำความสะอาดบ้านทำแบบว่าบริษัทแม่บ้านอะซึ่งช่วงอายุตอนนี้เป็นวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้สีชมพูนางมีคนคุยอยู่ นางมีคนคุยอยู่
แล้วก็เคยศึกษาดูใจแล้วแต่ไม่ใช่คนที่ลงตามคลิปหรือที่เห็นกันในสื่อ
ไม่ใช่คนที่เป็นข้าราชการที่ทุกคนเข้าใจนางบอกแล้วก็ไม่เคยเปิดตัวออกสื่อเพราะว่าถือเป็นเคล็ดนั่นแหละ
ตอนนี้แฟนนางนางถือเคล็ดนางก็บอกว่านางไม่เปิดตัวออกสื่อ
โอ้โหนี่คือเราอ่านเรายังงงเลยอะหนูไม่รู้เรื่องมาก่อน
อืมเข้าใจว่าพี่คนนั้นเขาเป็นข้าราชการ ใช่ไหม ก็ไม่ใช่คนที่ออก
คือตอนแรกก็ยังคิดว่าคนที่เขามาแถลงข่าวตอนแตงโมชนสูตรน่ะ
เขาเลิกกันไปแล้วใช่ไหมกัญชัยคะ ใช่ ยืนยันจากปากพี่หนุ่มเลย
อ้าวแต่ปากกูอีกแล้ว อ้าวก็หนูเพิ่งรู้ตอนหนูเพิ่งรู้ตอนนี้เลยพี่หนุ่ม จริงๆนะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ ไม่ใช่ คือพี่

คือมีการลงในประกาศของแกถ้าเกิดว่าใครเอารูปของเขากับดาราสาวเนี่ย
เออเพราะว่าเหมือนกับมันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว
ว่าทั้งสองคนคือแยกทางกันไปนานแล้ว
แต่อาจจะไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นที่เราอ่านข่าวว่า
แฟนขวัญแฟนขวัญ อ๋อตอนนั้นยังเป็นแฟน อันนั้นคือตอนนั้นน่ะยังใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่

เอาตรงก็ยังมีภาพอยู่ในไอจีน้อง

ไม่แต่นางเป็นคนบ้าออกกำลังกายมากนะยายขวัญตอนเนี้ย
นางออกกำลังกายแบบว่า หุ่นดีขวัญน่ะ